คุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นแชร์แม่มณีนะคะ

เขาได้มีการโอนเงินโอนเงินไปนะคะ

และได้เงินคืนหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ

วันนี้เมื่อวานนี้ค่ะนักแสดงสาวจากภาพยนตร์
บัวติค่ะชาวจังหวัดอุดรธานี

เข้าบัญชีคุณบอสเมธีชินภาคนนี้

เป็นแฟนของแม่มณีนั่นแหละนะคะ

จนเสียหายถึงหกแสนบาท
ภายในหนึ่งเดือนคุณผู้ชมเสียไปหกแสนบาทนะ

แล้วก็เคยพูดคุยกันเมื่อนานมาแล้วค่ะ
แม่มณีเนี่ยพูดว่าเขาทำธุรกิจการรับฝากเงินออม

เพราะค่าตอบแทนมันสูงเกินไปนะ
ต่อมาค่ะเพื่อนที่รู้จักกันนักลงทุนนะคะ

ตนเลยตัดสินใจร่วมลงทุน

เพื่อนได้เงินมาไอ้เราก็เห็นเงิน

ก็เลยอยากจะร่วมลงทุนด้วยค่ะ
เพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้นก็ถูกโกง

ก็เลยรีบมาแจ้งความซะก่อนนะคะ
เพราะว่าอะไรกลัวสูญเสียหายเงินไปนั่นเองนะ นะคะ
ก็หูถือว่าเป็นแบบมหากราบเหมือนกันนะคะ
ก็ตามกันต่อไปแม่มณีแม่มะนาว